การเมืองโค้งสุดท้ายพิธาฝ่าด่านโหวตนายก
เมื่อวานนี้คุณพิธาไปขอบคุณประชาชนที่ปากน้ำสมุทรปราการ
แล้วก็ไปประกาศ

มาในตำแหน่งสอสอ
แล้วคราวหน้า จะมาปราศัยในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

ยุคสมัยของประชาชนมาถึงแล้ว
วันนี้ พลเอกประยุทธ์ทำงานวันสุดท้าย

บอกแล้วว่าไม่ใช่ครั้งแรกอีกต่อไป
เป็นครั้งสุดท้ายที่จะมาอภิปราย
จะมาปราศัยในฐานะสอสอ
ครั้งหน้ากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แก้ไขปัญหาประชาชน เลือกแล้วไม่ต้องลวดอีกต่อไปปะทุง

ไขท่าทางหน่อย
เพราะว่าบอกแล้วไงว่าต้องสายหัวด้วย

จะถามอะไรอย่างหาหมอไหมหมายถึงพี่หาหมอไหม

คือเป็นคาแรคเตอร์ไปแล้ว
เป็นบุคลิกประจำตัวของคุณพิธาไปแล้วโอ้โหเสียงกรี๊ด
ก็เอาจริงทุกครั้งที่ขึ้นเวทีปราศัย
จะเห็นคาแรคเตอร์จะเห็นท่าทางแบบนี้
ครับนี่คือตลาดนัดเรือบิน

ตลาดนัดเรือบินที่บางพลีสมุทรประการครับ

ไปประกาศข่าวพลเอกประยุทธ์วางมือที่นี่ด้วยอย่างนี้
ลองคิดดูสิมันจะดังกึกกล้องขนาดไหน

แล้วย้ำว่าเวทีสมุทรประการเป็นที่สุดท้าย
ที่จะมาขึ้นในฐานะสอสอครั้งหน้าถ้ามาอีก
เป็นนายกรัฐมนตรี
คุณพิธาประกาศแบบนี้เลย
คุณพิธามองว่าบริบทการเมืองของสมุทรปราการเปลี่ยนไปแล้ว
เห็นได้จากคะแนนเสียงที่นะครับโอ้โห
คือรูปแบบการเมืองเก่าเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยโรงเรียนด้อมส้มไปหมดแล้ว
ฝากถึงสวที่เป็นคนสมุทรประการนะครับ
ให้อยู่ข้างอนาคตครับ แต่ผมบอก

ให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้า หลังจากปราศัยเสร็จนะครับก็ไม่ได้รีบกลับนะครับ
ลายเซ็นต์ให้ด้อมส้มคนรุ่นใหม่นะครับที่มารอเจอนะครับ
แล้วก็มีเก็บภาพมันมันไม่โพเพพอดีดอมดูสิ
นี่เขาคอนเสิร์ตน้ำแข็ง ทะเลดาวฮะนี่แหละครับ ทะเล
โบกแบบนี้เลยโบกแบบนี้เลย เอาจริงๆคือช่วงนี้ก็เข้มข้นละค่ะ
ต้องจับตารอดูเพราะว่าจะโหวตกันก็คือวันพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นถูกไหม ใช่อ๋อ
นับถอยหลังดูคุณผู้ชมคะจากตอนนี้เนี่ยจะแปดโมงแล้ว
เหลือเวลาอีกยี่สิบประมาณวันนิดเองค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องรอดูเพราะอะไรคือทางฝากฝั่งคุณพิทาเองยิ่งใกล้วันยิ่งงวดเข้ามา
ตื่นเต้นไหมอะกังวลอะไรหรือเปล่านี่เมื่อวานค่ะ
บรรยากาศตอนที่ไปไปพบกับผู้บริหารจิสด้าเมื่อวานตอนเช้านะ
ก่อนที่จะไปที่สมุทรปราการนะคะซึ่งบรรยากาศที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ย
พอรู้นะว่าคุณพิธาจะมาดูสิแต่ละคนมารอถ่ายรูปกันใหญ่เลย
แน่นประตูทางเข้าไปหมดค่ะ อืม อืม ไปจิสด้า ไปสู่ราชการ
ไม่โชว์ไปกกตซะหน่อยนะฮะ อ้าวเหรอ อ้าวอ้าว ครับ โอ้ ยพอ ก่อน พอก่อนนี่คือคนมามาต้อนรับแบบแน่นเลยนะ
เสียงกรี๊ดก็แน่นอนค่ะมาอยู่แล้ว แล้วพอมีการหารือเสร็จเนี่ยคุณพิธามาให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับจำนวนสวที่จะโหวตให้พรรคก้าวไกลค่ะ คุณพิธาบอกว่ามั่นใจในเสียงสวนะ
ว่าจะพอกับการโหวตนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าจะเป็นสวสายพลเรือน
หรือว่าเป็นสายทหารแต่เชื่อมั่นว่าสวยังหนักแน่นยึดหลักการไม่โหวตสวนเสียงของประชาชน
แต่ตัวเลขน่ะที่บอกว่าไม่บอกน่ะเพราะอะไรไม่อยากเปิดเผยอยากไปดูในวันโหวต
เพราะถ้าเกิดเปิดเผยออกไปเนี่ยอาจจะมีแรงกระเพื่อมแล้วมันจะกระทบกับการตัดสินใจได้
ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชม คือช่วงนี้นี่เราเห็น ภารกิจของคุณพิธาทั้งลงพื้นที่ครับ สวัสดี ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศทุกท่
ทั้งเดินสายพบปะเนี่ยนะคะ ถี่ๆต่อเนื่องเลย แล้วนี่ค่ะ อัดคลิปนี้ออกมา อ่า
แสดงให้โอกาส ประเทศไทย ได้เดิน หน้าไป สู่ความเป็นไปได้ ใหม่ๆ ค่าแรงที่ เป็น ธรรม สวัสดิการ ทั่วหน้าครบวงจรในช่วงโค้งสุดท้าย ต้องการสื่อสารไปถึงสสกับสว สิ่งที่จะ สื่อสาร อยู่ในคลิปนี้ลองฟังค่ะ
การโหวตนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะมาถึง และเรายังต้องรอการตัดสินใจของสว.
ว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนหรือไม่
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
ไม่ใช่การเลือกพิธา ไม่ใช่การเลือกพรรคก้าวไกล
แต่คือการเลือกเพื่อยืนยันว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าตามระบอบประชาธิปไตยแบบปกติ
เช่นเดียวกับประเทศประชาธิปไตยทั่วโลก
ในโอกาสนี้ครับผมขอสื่อสารไปยังสสและสวทุกท่าน
ท่านอาจจะไม่ชอบแนวทางการเมืองของพวกเราในระบอบการเมืองปกติ
แต่พวกท่านตรวจสอบผมได้ โจมตีผมได้ โหวตผมออกจากตำแหน่งก็ยังทำได้
แต่การโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมาก คือการให้โอกาสประเทศไทย เดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็น
หากนี่คือสิ่งที่ท่านอยากเห็น ให้โอกาสประเทศไทยได้เดินไปข้างหน้า
โดยการบริหารของรัฐบาลพรรคร่วม แปด พรรคที่นำโดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์

เอาเวลาที่ไหนอัดคลิปนี้ หนึ่ง วันของคุณพิธามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าพวกเราหรือเปล่าใช่ไห มอันนี้คือ คำถามเพราะว่าทุกคนเนี่ยเวลาตามข่าวยิ่ง ดูข่าวนั่นสิ เออโอ้โ ห ครับ

ไปสมุทรปราการไปจิสด้าแล้วมาอัดคลิปนี้อีก
เออแล้วคือจริง ๆ ก็ยังมีมากกว่านั้นอีกค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยความยาวเต็มๆประมาณสัก สี่ นาทีนะ ครับ
เผื่อใครแบบอยากไปดูว่าข้อความทั้งหมดที่ต้องการสื่อสารคืออะไร
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าการ ที่มีรัฐบาลเสียงข้างมาก เนี่ยก็คือการให้โอกาสกับประเทศ ผม และพรรคก้าวไกลได้น้อมรับ มติจากประชาชน และน
จะให้กับผมพิธาแบบนี้
ราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูค่ะ วันพรุ่ง นี้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นประสงค์ของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
จะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ
พรุ่งนี้ต้องทำตัวยังไงคนดูต้องทำตัวยังไง
ต้องเปิดไทยรัฐทีวีครับ เปิดไทยรัฐทีวีไว้ทั้งวันนะ คุณรับรองได้ว่าคุณได้ทุกอรรถรสของการโหวตนายกรัฐมนตรีใช่ ใช่ครับ ค่ะ